แต่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดค่ะที่สภกกตูมนะคะ
เราส่งคุณคารินกะมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราไปรออยู่ที่นั่น
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนะคะช่วงเวลาที่ตำรวจได้มีการควบคุมตัวลุงพล
ผู้ต้องหาตามหมายจับสามข้อหาไปที่สพกกตูมเพื่อที่จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
ติดตามบรรยากาศสดได้เลยค่ะจากคุณคารินนะคะเชิญค่ะ
ครับขณะนี้นะครับ นายชัยพลวิพาหรือลุงพลนะครับ
ได้เดินทางมาโดยรถตู้ของตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดนะครับจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูนะครับ
ตอนนี้ยังคงมีทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับ
คณะครับ ตอนนี้มันมี
เนี่ยเดี๋ยวลุงพลเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้สัมภาษณ์
ซึ่งตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดีกว่า ที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับตอนนี้ก็คือ ยูทูบเบอร์นะครับ
ได้เข้ามากอดสวมกอดให้กำลังใจ ป้าแตนนะครับ
ซึ่งทนายตั้มนะครับได้เปิดเผยนะครับว่า เดี๋ยวค่อย ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ
อาจจะเหนื่อยล้านะครับจากการเดินทางตั้งแต่เช้านะครับ
ตอนนี้นะครับ ชุดตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับได้ดึงตัวลุง
ได้พาตัวลุงพลลงมาแล้วนะครับครับ
ตอนนี้นะครับ ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับได้ กั้นให้สื่อมวลชนนะครับอยู่หลังโพลิสไลน์นะครับ
และเมื่อสักครู่นี้นะครับนายชัยพลนะครับได้หันมาชูสองนิ้วนะครับเป็นการยืนยันอีกครั้งหลังจากที่เดินทางออกมาจาก ตำรวจภูธร กก นะครับ
ซึ่งเป็นการยืนยันนะครับว่าจะยัง คงสู้คดี ต่อไปนะครับตามที่ ซึ่งตอนนี้นะครับ ทางป้าแตนนะครับภรรยาของนายชัยพลนะครับจะ

ก็ไม่มีอะไรก็ มีอะไรแล้วก็สู้ไป

เราก็ไม่ได้กังวลอะไรก็มีมาก็สู้นั่นเอง

จ้ะ เราก็ยืนยันมาตั้งแต่แรกแล้ว
แสดงว่าข้อหาสิ่งที่ตำรวจแจ้งเนี่ยมันมันกับความเป็นจริงเนี่ยมันคือ
มันไม่ใช่อะเราก็ปฏิเสธหมด

ก็เอาจริงมันก็มาแนวทางนั้นตลอด

อะไรต้องมันไม่แตกต่างจากที่มันจะเกิดขึ้น
มันก็เลยไม่ค่อยได้คือเราก็ตั้งหลักสู้มาอยู่แล้ว

ก็ไม่เป็นไรก็ลุงก็บอก
ก็คือมันมันไม่ได้มีอะไรอะมันตั้งหลัก
แตนคะป้าแตนคะตำรวจเนี่ยบอกว่าตำรวจบอกว่า
หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์มีค่อนข้างแน่นหนา
ตรงนี้ป้าแตนเคยกังวลใจตรงจุดนี้ไหมคะ?
หรือว่าเราจะมีการโต้แย้งหลักฐานตรงนี้ยังไงคะ
ก็ทนายท่านก็เตรียมพูดพรุ่งนี้นี่เห็นว่างั้น ค่ะ
เบื้องต้นเราจะมีการเตรียมเงินประกันตัวกันไว้ที่

ถ้าเขาไม่ให้ยื่นก็ไม่เป็นไรลุงก็รับได้อยู่
แล้วก็มาพรุ่งนี้หรือว่าวันศุกร์อะไรอย่างนี้ เตรียมหลักทรัพย์ยังไงบ้างไหม เตรียมหลักทรัพย์ประมาณ ก็ เยอะอยู่ เท่าไหร่ครับ

ล้านไหมคะ ห้าแสน ประมาณเท่าไหร่
ก็คุยกันปกติก็หัวเราะอยู่กับทนายอยู่ก็มันไม่ได้

แต่ว่าลุงก็ไม่ได้มีความเครียดหรือว่าไง
ก็ไม่ได้มีค่ะมีแต่นักข่าวเครียดกัน
แต่เมื่อวานเราเราออกจากกกอกกี่โมงคะ?
ว่าพวกหนูก็อยู่กันข้างหน้าไม่เห็นเลย

ถ้าเช้ามาก็เห็นก็โอเคก็ลุย

ก็สู้ไปเลยดีกว่า อ๋อ

แบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะเราได้พิสูจน์ตัวเองในศาล โอเคค่ะ ช่วงที่ผ่านหน้าบ้านลุงได้คุยอะไรกับป้าแตนช่วงที่ผ่านหน้าบ้าน ก็ ก็คุยกันมาทั้งนะคะวันนี้นะเพราะว่า แกมีความรู้สึก อยากจะเข้าบ้านหรือแกมองเข้าไปในบ้านอะไรอย่างนี้ไหม อ๋อ
เนี่ยเหรอที่ผ่านมาเมื่อกี้ปกติป้า
หลับมา ป้าหลับมาก็เลยไม่ได้ดูว่ามันผ่านมา น้าต่ายมาให้กำลังใจป้าแตนยังไงคะในฐานะพี่สาวกับน้องสาว แล้วก็เรื่องราวมันเกิดขึ้นในครอบครัวเรากับคนใกล้ชิดครอบครัวเราอะค่ะ น้าต่าย อะไร ขอพูด ไม่ค่ะ ขอพูดกับพี่ก็สองตัวก็พอค่ะขอ เดี๋ยวนี่ขึ้นไปดูลุงไหม โอเคจะขึ้นไปดูลุงนะคะ เขาให้ขึ้นไหมไม่รู้เหมือนกันเขากันเดี๋ยวปิดไลฟ์ ครับเมื่อสักครู่นี้นะ
ครับเป็นการเปิดใจของ

ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีความเครียดอะไร
และก็ได้แต่ให้กำลังใจกัน

วันนี้นะครับนางสมพรนะครับ มีลักษณะ อิดโรยนะครับ
เนื่องจากเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ก็มาถึงสพกกตูมแล้วนะครับ

ทีนี้ก็ต้องอยู่ที่ขั้นตอนทางคดีกันต่อไป
เพราะว่าที่นี่คือสพเจ้าของคดี
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวรอขั้นตอนการสอบปากคำ
แล้วก็การยื่นเรื่องขอประกันตัวนะคะ